ปืนซัดอาก้าถล่มสองศพรถนายกอบตบางสมบูรณ์เจ้าตัวถูกคมกระสุนสาหัส
รองนายกกับคนขับดับคาที่ เสีย ชีวิตคา ที่ อุกอาจมากนะคุณผู้ ชม อืม ใช่ฮะเรื่องนี้ก็อุกอาจเหลือ เกิน โอ้ โห
คืออยากให้ฟังข่าวนี้ดีมันมีความคืบหน้าออกมาออกมาจากไหน
ออกมาจากปากนายกอบตบางสมบูรณ์ ที่บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ที่บาดเจ็บอะนะ
เชื่อลึกว่าปมการสังหารครั้งนี้ มาจากเรื่องของการเมืองท้องถิ่น ครับ
แล้วตัวนายกบอกว่าผมเชื่อว่าผมถูกลวงไปฆ่า
เพราะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้จำได้ใช่ไหมคะที่เราเล่าไป
ว่ามีการเลี้ยงกันสังสรรค์กัน มีการเลือกประธานสภานายกอบตของจังหวัดนครนายกคนใหม่ อ่า ครับ
ที่บอกว่าถูกลวงไปฆ่าเชื่อแบบนี้เพราะ มีคนคนหนึ่งโทรไปหาตัวนายกอบตบางสมบูรณ์ ครับ
แล้วพยายามโทรศัพท์มาขยันขยอต้องมานะต้องมาให้ได้ต้องมาให้ได้ต้องมานะ

คุณผู้ชมคดีนี้ต้องติดตามดีนะคะ ตั้งต้นกันใหม่
ตั้งต้นย้อนความกันใหม่ คือคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อันนี้เป็นภาพตอนวันเกิดเหตุนะคะสองศพที่เสียชีวิตประกอบด้วย
คนขับคืออย่างที่เราเล่าไปอะค่ะรถของคนร้ายเนี่ย
ตามมาประกบด้านขวา ยิงถล่มด้านขวาของรถรถตู้ฮุนไดของนายกอบตบางสมบูรณ์เนี่ยนะคะ ครับ
คนขับเสียชีวิตชื่อว่าคุณวัชระนุษย์แดงอายุห้าสิบสองปี
ตัวของรองนายกอบตคุณสมชายม่วงกาดก็เสียชีวิต ส่วนตัวนายกอบตบางสมบูรณ์
ชื่อว่าดรยานกรโทประยูนเนี่ย คือท่านได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แต่รอดมาได้อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะ
อยากให้ตามข่าวนี้ด้วยครับส่วนคนที่ไม่โดนแม้แต่คมกระสุนเลย
ชื่อว่าคุณชาญคุณชาญนำสกุลเจริญรุ่งเรือง
คนนี้เราก็ไปไปคุยมาด้วยนะคะตอนนี้กลายเป็นว่าคุณชาญเนี่ย
กลายเป็นพยานปากเอกแล้วตำรวจเอาตัวคุณชาญเนี่ย
ไปเก็บไว้ที่เซฟเฮาส์แล้วนะคะ กลัวจะถูกฆ่าปิดปาก นะคะคุณผู้ชม ครับ อ่า
ทีนี้ไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นสักประมาณหกโมงเย็น
หกโมงเย็นของวันก่อนเป็นจุดเริ่มต้นเลย
มีคนไปงานเลี้ยงสังสรรค์ประมาณสี่สิบคนนะคะ
งานเลี้ยงเนี่ยนี่ค่ะคุณผู้ชมดูภาพนี้นะคะภาพนี้หน้าจอ
สี่คนนั่งโต๊ะเดียวกันเริ่มตั้งแต่ซ้ายมือของจอเลย
ตัวนายกอบตคุณยานกรดรยานกรเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ
ทานโทษนะเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัย
เป็นนักวิชาการตลอดชีวิตเพิ่งจะมาลงสมัครรับเลือกตั้ง
ชิงตำแหน่งนายกอบตแล้วก็ได้ด้วย อะค่ะ ก็ได้ด้วย
มาคุณสมชายเป็นรองนายกท่านนี้เสียชีวิตนะคะ
มาเป็นคุณวัชระคนขับท่านนี้ก็เสียชีวิตค่ะ
คนสุดท้ายคุณชาญเป็นที่ปรึกษานี่แหละค่ะคุณผู้ชม
นี่ตอนนี้กลายเป็นพยานปากเอกเลยนะคะอ่าทีนี้ตอนที่มันเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจโดยเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองนะคะ
พลตำรวจโทษธิติแสงสว่างท่านบอกว่าอุปสรรคสำคัญเลย
เพราะถ้าเกิดว่าไปดูที่จุดเกิดเหตุเนี่ยหนึ่งมันเปลี่ยว
สองมันมืดแล้วกล้องวงจรปิดก็ไม่ค่อยมีด้วยพี่เบิร์ต
แล้วตรงนี้จุดเกิดเหตุเนี่ยห่างจากรีสอร์ทที่ตำบลสาริกา
ที่มีการจัดงานเลี้ยงไปสักประมาณสามสิบห้ากิโลเมตร
ตอนที่เกิดเรื่องใหม่เนี่ยคิดว่ารถคันที่คนร้าย
ใช้เป็นยานผ่านะเนี่ยเป็นรถกระบะแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะ
กล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เราได้มาค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่ารถที่คนร้ายใช้เป็นยานพานะเป็นรถเก๋งสีขาว

นี่ค่ะรถเก๋งสีขาวคันนี้ที่ตามมาประกบ
รถตู้หุ่นใดสีดำของนายกอบตบางสมบูรณ์นะคะ
ทีนี้เอาล่ะมาถึงจุดสำคัญ คุณชาญเจริญรุ่งเรือง
คนนี้เป็นพยานปากเอกเรามีโอกาสไปคุยค่ะ
เรามีโอกาสไปคุยนะคะแล้วเป็นคนเดียวที่อยู่ในรถตู้
ไม่โดนคมกระสุนนะคะคุณชาญเล่าบอกว่า
หลังจากที่ออกมาจากรีสอร์ทก็มีการคุยกันมาตลอดทาง
ไม่ทันสังเกตว่ามีรถ ขับตามมาคุณผู้ชมลองดูนะคะ
ลักษณะเนี่ยทำไมตำรวจถึงพุ่งปมเรื่องของความขัดแย้งการเมืองท้องถิ่น
ไม่ใช่การกระทบกระทั่งกันบนถนนเหมือนที่เราเคยเล่าข่าว
แล้วตามมายิงกันเพราะลักษณะของรถเก๋งคันนี้
ตั้งข้อสังเกตคือ ตามมาตั้งใจตามขับตามมา
ขับตามมาแล้วเนี่ยค่ะ คือพยายามเร่งเครื่องจะแซงแล้วจังหวะที่แซงเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นคนปกติก็ต้องแซงไปเลยถูกไหม
แล้วคืนนั้นฝนตกด้วย ปรากฏว่ารถกระจกลงมาค่ะมือปืนนั่งอยู่ข้างคนขับในรถเก๋งสีขาว
ลดกระจกลงมาใช้อาวุธปืนอากาอาวุธสงครามกระหน่ำยิงรถตู้ฮุนไดเนี่ยพลุนเลยนะคะ ครับ
รถตู้ฮุนไดพลุนเลยแล้วตัวนายกอบตบอกว่าตอนที่รถเสียหลักตกข้างทางแล้วนะคะเรามีโอกาสไปคุยมาด้วย อืม
ตัวนายกอบตบอกว่าผมเนี่ยแอบอยู่ในรถผมยังไม่ตายนะผมมองพยายามเอาให้ชัวร์ว่าไอ้คนร้ายเนี่ยมันไปแล้ว
ผมถึงจะออกมาจากรถนี่ค่ะก็เลยรอดมาได้นะแล้วคิดดูนะถ้าเกิดออกมาตอนนั้นคนร้ายยังไม่ไปมีโอกาส มีโอกาสเลยค่ะ น่าจะยิงซ้ำ
แล้วตอนที่เกิดเหตุตอนที่มือปืนกระหน่ำยิงนะทุกคนเนี่ยพยายามที่จะป้องกันเอาตัวไปกันตัวนายกอบตบางสมบูรณ์นะคะนะคะคุณยานกรนะคะ
ขนาดว่าตัวรองนายกซึ่งเป็นผู้ตายอะตัวเองโดนยิงแล้วนะ ยังเอาตัวไปไปป้องอะพี่เบิร์ต นะคะอ่าทีนี้ไฮไลท์สำคัญตรงนี้ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาด ครับอืม
เรามีโอกาสไปคุยกับ ดรยานกร นายกอบตบางสมบูรณ์ตอนนี้ท่านนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ
ท่านบอกว่าเชื่อลึกๆว่าผมเนี่ยโดนลวงไปสังหาร โดนลวงไปสังหารอย่างที่บอกไปอย่างที่เล่าไป มีปลายสายโทรศัพท์มา ครับ
ขยันขยอต้องไปร่วมงานให้ได้นะต้องไปให้ได้ยังไงก็ต้องไปให้ได้โทรตามแล้วตามอีกอะค่ะ คนคนนั้นคือใครรู้ไหมคะ ใครฮะ
อดีตนายกอบตบางสมบูรณ์ แล้วก็เป็นอดีตประธานสภา
นายกอบตจังหวัดนครนายก ชื่อว่าคุณประสบโชคคุณผู้ชม เป็นการตั้งข้อสังเกตเขายังไม่ใช่ผู้ต้องหาไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยเพราะเราก็ไปคุยกับคุณประสบโชคมาแล้วเอาคุณยานกรก่อน
คุณยานกรบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีปัญหากับ อดีตนายกอบตท่านนี้นะคะแล้ว ไฮไลท์ก็คือตัวนายกอบตท่านนี้ไปขึ้นกล่าวกลางเวทีที่ประชุมบอกว่าจะต่อสู้ให้ถึงที่สุดแม้ว่าจะแพ้การเลือกตั้ง เพราะตัวอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์คนนี้เป็นมาแอ๋อ ล้วสองสมัย แต่มาแพ้คนนี้ซึ่ง คนนี้ก็คือดรยานกรเนี่ยลงสมัยแรกแต่มาแพ้คนนี้ไง อืม

แย้งของการเมืองท้องถิ่นค่ะ
สิ่งแวดล้อมที่ได้เข้าไปนะครับ คือก่อนหน้านี้สักประมาณสองอาทิตย์ มีการยื่นเรื่องการทุจริตในอบจเอ่อโทษในอบตบางสมบูรณ์ครับ พอเรื่องถึงปปชนั่นคือเหตุผลที่ผมคิดว่าเขาคงต้องต้องเลือกวิธีการนี้นะครับ
นั่นก็คือมูลเหตุจูงใจที่ผมผมคิดเองนะครับว่าน่าจะประมาณนี้ครับ คน
ดรยานกรนายกอบตบางสมบูรณ์ให้ข้อมูลแบบนี้
เพราะฉะนั้นสรุปให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้
คนที่ท่านนายกสงสัยก็คือคนที่ นายกอบตคนนี้ไปร้องเรียนต่อปปชเรื่องของทุจริต
นั่นก็คือตัวของคุณประสบโชคเป็นอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์
เอาแบบนี้ตั้งต้นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ทีนี้นายกอบตบอกว่ายืนยันว่าจะดำเนินคดีกับกลุ่มคนก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ส่วนที่รอดมาได้เออมันมีเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะ ยังไงฮะ
ท่านยานกรบอกว่าที่รอดมาได้น่าจะมาเป็นจากเหล็กไหลพระธาตุนาดูลที่ตัวเองแขวนไว้
แล้วก็หลวงปู่ทวดด้วยนะคะหลวงปู่ทวดด้วย
แต่ว่าคนที่เคราะห์ร้ายแทนผมเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าเป็นตัวรองนายกอบตที่ต้องเสียชีวิตนะคะ
อีกคนหนึ่งคุณผู้ชมที่เราไปคุยเพราะก็ถูกพาดพิงนะคะ
ยอมรับกันตรงคุณประสบโชคนิ่มเรือง
เป็นอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์ยอมรับบอกว่ามีปัญหา
กับตัวนายกอบตคนปัจจุบันก็คือดรยานกรจริง
เพราะว่าตัวเขาไปร้องเรียนกรกตกรณีที่ดรยานกรขาดคุณสมบัติ
เพราะมีคดีโกงเงินแปดล้านบาท
ซึ่งก็ไม่ผิดนะที่ญาติฝั่งนู้นก็คือฝั่งดรยานกรเนี่ย

เพราะตอนในจุดเกิดเหตุมันมีญาติของคุณยานกร
พูดว่ามันนั่นแหละไอ้คนนี้นั่นแหละไอ้โชคนั่นแหละเนี่ยค่ะ
ประโยคนี้ออกมามันก็ไม่ผิดนะที่ญาติฝั่งคุณยานกรเนี่ย
จะเข้าใจว่าผมเป็นคนบงการในการสังหารครั้งนี้
แต่ยืนยันว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องกับการลอบสังหารค่ะ ผมเป็นนายกมาสิบสองปีผมไม่เคยเจอเขาแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันเลย นอกจากมีการเลือกตั้งอย่างเดียวครับ ยืนยันนะครับว่าเบื้องหลังการก่อเหตุครั้งนี้ ไม่ไม่เกี่ยวกับผมแน่นอนครับ
ผมลูกผู้ชายพอครับ ผมลูกผู้ชายพอนะ
คุณประสบโชคบอกแบบนี้เป็นมาสิบสองปี

แสดงว่าเป็นมา๓สมัยและ๓๔๒สมัยละสี่ปีนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นตำรวจก็คิดเหมือนดรยานกรเลยว่า
ปมการสังหารน่าจะเป็นเรื่องของ
ปมขัดแย้งเรื่องของการเมืองท้องถิ่นนะคะ
พลตำรวจโทษธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองท่านบอกว่า
ตอนนี้ให้น้ำหนักไปเรื่องนี้
แล้วท่านใช้คำพูดที่ว่าน่าสนใจก็คือ
คนร้ายเตรียมการมาเป็นอย่างดี
ซึ่งมีการวางแผนก็ไปสอดคล้องกับที่คุณยานกร
ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนผ่านวีดีโอคอลเมื่อสักครู่
ว่ามีคนชี้เป้า
มีคนชี้เป้าแสดงว่ารู้ความเคลื่อนไหวหมดเลยนะคะ
ต้องติดตามทั้งสองคดีใหญ่เลย